ข่าวแรกเป็น ภาพนาทีชีวิต ของผู้หญิงคนหนึ่งครับ อืม
เขาเดินทางไปรักษาอาการโรคซึมเศร้า
ที่โรงพยาบาลพุทธโสธรในจังหวัดฉะเชิงเซานะคะ
แต่ว่าในช่วงที่แพทย์แล้วก็พยาบาลเผลอ
เธอไปนั่งอยู่บนข้างบนชั้นบนของตึก
และหลังจากนั้นนะคะก็พยายามที่จะกระโดดลงมาเพื่อที่จะฆ่าตัวตาย
แต่มีคนเห็นไปก่อนนะคะและกู้ภัยก็เข้ามาช่วย
ช่วยได้ทันด้วยการคว้าตัว
ในขณะที่เธอพยายามจะกระโดดลงไปพอดิบพอดีเลยนะคะ
ดูเหตุการณ์ช่วงชุลมุนนั้นกัน

นี่เป็นช่วงจังหวะวินาทีชีวิตจริง

กู้ภัยอยู่ข้างบนก็คว้าเสื้อไว้
แต่ว่าก็กลัวเสื้อจะหลุดเนี่ยนะครับ
ถ้าเสื้อหลุดตัวหลุดลงไปด้วย

ผู้ชายอีกคนก็เลยปีนขึ้นมาช่วยด้วยการยกส่วนล่างของเธอเนี่ย
เหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นแบบบุดหวิดนะคะ
สำหรับผู้ที่ก่อเหตุมานั่งเตรียมฆ่าตัวตาย
เป็นผู้ป่วยหญิงรายหนึ่งของโรงพยาบาลพุทธโสธรอำเภอเมืองฉะเชิงเทราค่ะ

เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลพยายามเกลี้ยกล่อมอยู่นานนะคะแต่ว่าไม่เป็นผลค่ะ
นายชำนาญฉัดวิเชียนรองหัวหน้าชุดปฏิบัติการหน่วยกู้ภัยฉะเชิงเซา
พร้อมทีมงานกู้ภัยนะคะและทีมกู้ชีพโรงพยาบาลพุทธโสธร
ก็เลยใช้จังหวะที่ผู้ป่วยหญิงรายนี้เผลอ
ดึงตัวขึ้นมาแล้วก็ช่วยกันดันกลับเข้าไป หลังเหตุการณ์คลี่คลายชาวบ้านที่มุงดูก็ชื่นชมทีมช่วยเหลือบอกว่าทุกคนเป็นฮีโร่
ที่ช่วยเหลือได้สำเร็จ ส่วนหญิงสาวคนนี้เจ้าหน้าที่ได้รีบนำตัวกลับเข้าห้องฉุกเฉินทันทีค่ะ
เรื่องต้นทราบว่าผู้หญิงคนนี้เข้ารับการรักษาด้วยอาการโรคซึมเศร้า
และมีอาการชักด้วยนะคะเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา

ครั้งนั้นก็เคยพยายามกระโดดตึกฆ่าตัวตายมาแล้วเช่นเดียวกัน
นี่เป็นครั้งที่สองแล้วนะคะที่พยายามแบบนี้
โดยทางผอโรงพยาบาลสั่งการให้เจ้าหน้าที่คอยดูแลอย่างใกล้ชิด
เพราะเกรงจะไปก่อเหตุซ้ำอีกค่ะครับ